น้องบอสที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
จนกระทั่งเรื่องราวของน้องนำไปสู่การเปิดรับบริจาค

วันนี้น้องได้พักแล้วครับ
ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วนะฮะ
ไปดูเรื่องราวที่ผมจะเล่าถึงน้องบอส
อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
น้องบอสเนี่ยนะฮะเรื่องราวของเขานะครับ
เกิดจากการที่มูลนิธิร่วมกระตันยูชัยนาธนะครับ
แชร์เรื่องราวของน้องหนูน้อยวัยห้าขวบ
ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับ
ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ หารถกลับบ้านที่ชัยนาธไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับไม่ไม่มีเงินนะฮะ กู้ภัยจึงช่วยไปส่งถึงบ้านครับ
ไม่ขอรับเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ เรื่องราวดังกล่าวโด่งดังในโลกออนไลน์ครับจนมีผู้ใจบุญ
ระดมทุนบริจาคเงินช่วยเหลือน้องบอสมียอดเงินเข้ามาเป็นจำนวนมาก
แม่ของน้องบอสเนี่ยต้องขอปิดรับการบริจาค
เนื่องจากเงินพอแล้วนะฮะคุณพ่อพูด
คุณแม่พูดตรงแบบนั้นเลยนะครับ
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ครับเพจชื่อดังหลายแห่ง
ได้โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพการเสียชีวิตของน้องบอส
ที่ระบุข้อความทำนองเดียวกันว่า
น้องบอสเด็กชายวัยห้าขวบที่ป่วยเป็นมะเร็งที่กรวยไต
ระยะสุดท้าย ตั้งแต่อายุสามขวบ

น้องยังสามารถวิ่งเล่นได้ปกติ

น้องบอส บอกเลขทำให้แม่ถูกรางวัลสองตัวสามตัวมาหกงวดติดต่อ
กัน จากนั้นน้องมีอาการทรุดหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล น้อง
ต่อสู้กับการรักษาแล้วก็เอาชนะมาได้ทุกครั้งนะครับ เด็ก
อายุแค่นี้ห้าขวบครับคุณผู้ชมครับตลอดสองปีการรักษา
ต่อสู้กับโรคร้ายไม่เคยบ่นแม้แต่แอะเดียวชูสองนิ้วสู้
แบบนี้ตลอดเจ็บปวดทรมานแค่ไหนน้องสู้ครับแต่ครั้งนี้ก็
คงน้องคงที่สุดแล้วจริงนะครับน้องจากไปจากอย่างสงบ
ครับหลังจากมีการแชร์โพสต์นี้นะฮะก็มีชาวเน็ตเข้ามา
แสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากไทยรัฐทีวีขอแสดงความ